ปปี้ที่เมืองนอกพร้อมกับครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวเราไปประมวลภาพให้ดูแล้วกันนะคะว่า

มันคือประเทศไทยมันร้อนไง

นี่คุณดูจากภาพดีกว่านะขาประจำครอบครัวนี้นะคะคุณนะคะ
ชีพจรลงขาไปเมืองนอกกันดีกว่านะคะกุ๊บกิ๊บสุมนทิศพาเจ๊เป่าบางพลีคุณ
หนีร้อนนะคะตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นภาพทั้งคู่ในญี่ปุ่นนะนะไปญี่ปุ่นกัน
แต่ล่าสุดค่ะวาร์ปมาเกาหลีแล้วนะคะพร้อมเก็บภาพน่ารักน่าชังมาฝากแฟนคลับในโซเชียลด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าเป่าเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไกลไปต่างไปอยู่ไกลถึงต่างแดน
แต่ว่าชีมีการขนชุดทงชุดไทยบรรดาป้าชีเนี่ยขนไปให้ชีใส่นะจ๊ะ
มีชุดทงชุดไทยจากเกาหลีมาให้แฟนได้ติดตามกันด้วยนะจ๊ะอเจ้าจ๊ะ
แม่การาเป๋าของเราไม่ธรรมดาเด้อ
แฟนเขานี่เหนียวแน่นนะก็มีการประมวลชุดไทยตั้งแต่ว่าเธอยังแบบเบาะนะ

คือดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาตัดต่อกันหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวนี้ฉันไม่แน่ใจเพราะว่าเป่านี่มีรูปเยอะแล้วเกินโอ้ใช่หน้าเหมือนเดิมด้วย

ครอบครัวนี้ก็ไปบ่อยเหมือนกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
นำทีมโดยพี่ใหญ่บอยปกรณ์นะคะ
หน่องธนาแล้วก็พัฒน์ฉัดบริรักษ์ค่ะ

แล้วก็น้องรู้สุดท้องค่ะน้องวันใหม่คนนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะ

บอกเลยว่าก็เกลียนตามสกายครอบครัว
แล้วก็อบอุ่นด้วยนะคะแฟนคลับก็ตามกดไลค์กัน
เลย แต่มีเรื่องเมาท์นิดนึงคุณผู้ชมเห็นไหมน้องวันใหม่โตขนาดนี้นั่งรถเข็นมีแฟนๆเนี่ยนะก็เข้าไปคอมเมนต์กันโตขนาดนี้ทำไมถึงนั่งรถเข็นอย่างนั้นอย่างนี้เออนะคะเออนะคะแล้วทีนี้คุณ คุณพี่นะก็เลยอธิบายว่า

เอาไว้ใส่ของที่คุณแม่เนี่ย

คนที่รับภาระหนักคือสามหนุ่ม
นี่คือการแบ่งเบาภาระที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องถือของเยอะก็เอาของห้อยไว้ที่ปีใหม่วันใหม่
ใช่ค่ะแล้วตอนท้ายนะคุณแม่ค่ะงามทิพย์ก็เลยโพสต์ภาพน้องวันใหม่เนี่ย
ทำไมรู้ไหมคุณเข็นรถเข็นเนี่ยลงบันไดเอง
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ไม่อยู่ก็เลยบอกก็ต้องช่วยตัวเองแบบนี้แหละ
น้องก็เริ่มโตแล้วแล้วก็ไม่ค่อยงอแง
น้องวันใหม่นี่ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากนะ

ไปต่อกันที่บ้านนี้ดีกว่าค่ะบ้านนี้ค่ะหนุ่มตีอาเล็กธีรเดชนะคะ
ก็ยกแพ้ครอบครัวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่สวิสเตอร์แลนด์กันเลยนะคะ

แต่ส่องไปส่องมาคุณผู้ชมคะเราเนี่ยด้านตาดีจริงเลยคุณผู้ชม
ไปเห็นว่าเฮ้ยเต้ยจรินพรเนี่ยทำไมไปเช็คอินอยู่ที่นั่นด้วย

ประเทศเดียวกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงรูปคู่กัน
แต่ว่าไม่บอกก็รู้ว่าเออสองครอบครัวนี้เขาไปหลบร้อนด้วยกันนะคะ
ก็ไปเที่ยวด้วยกันเป็นครอบครัวขีดเส้นใต้เป็นครอบครัวนะคะคุณ
ก็คือเพื่อนชายคนสนิทของลูกสาวนั่นเองค่ะคุณดูทริปครอบครัวแล้วนะคะมาส่องทริปคู่หวานๆกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณคิกขุน่ารักเอ็นดูจริงนะคะพีชพัชราก็แพทิเซียกู๊ดค่ะ
ขอแบบแบ๊วไปตะลุยสวนสนุกนะคะดิสนีแลนด์ใกล้ฮ่องกงนะคะคุณ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะดูจากคุณไปไม่ได้ไปเป็นคู่ไปเป็นขี้นะคะ

อ่าว่าไม่ได้นะจ๊ะความเผ็ดความแซ่บของคู่นี้เนี่ย
ไม่เป็นสองรองใครเด้อเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีประเด็นดราม่าเรื่องของการ
ลงโพสต์บนโซเชียลที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่า safe safe น่ารักน่ารักอยู่นะ คะคุณผู้ชม จ้ะเออ ค่ะ